กับน้องใบตองค่ะไปตามติดเขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบว่า
ขาประจำของพี่ป้องเลย ร้านโปรดของพี่ป้องนวั
กินไปกินมาแล้วแอบมองสาวด้วย
ซึ่งเราก็จะได้เห็นบรรยากาศในโรงเรียนที่เจ้าตัวเคยเรียนนะคะ
แถมมีเซอร์ไพรส์สุดเฮฮาให้พี่ป้องเพิ่มอีกค่ะ
รับรองได้ว่านะคะคราวนี้มีแฉค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องราวความลับสมัยเรียนของพิธีกรหนุ่ม
พี่ป้องนวัดเรียกว่าเผากลางรายการ
สนุกสนานขนาดไหนไปฟังทั้งคู่เลยค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สมจิตตรงข้ามโรงเรียนเลยเซ็งทะเบียน
อยู่มา สิบเอ็ด ปีตั้งแต่ปหนึ่งยันม.
พี่เซอร์ไพรส์พี่ป้องเป็นยังไงบ้าง

ว่าน่าจะเวออยู่ว่าเฮ้ยมาจริงเหรออะไรอย่างนี้

เคยพาใครมากินที่นี่หรือเปล่ายังไง

วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ จ้า เจอกันค่ะ ห้าโมงเย็นห้าม พลาด นะคะ จะได้รู้ โอ้ ย ไอ้ที่อยากรู้มากกว่ารสชาติคือพี่ป้องพาใครไปนั่งกินด้วยพี่แจ๊ค ใช่เห็นเป็น ชายหนุ่มเพื่อนสมัยเรียนหรือเปล่า
เป็นว่านะคะติดตามได้ห้าโมงเย็นนี้นะคะทางช่องไทยรัฐทีวีของเราค่ะ